เข้าสู่ประเด็นของวัดพระธรรมกายนะครับ
เมื่อวานเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
ได้มีการเผยแพร่ประกาศสำนักนายยกรัฐมนตรี
ในการถอดถอนสมณศักดิ์พระทัตตชีโว
ข่ายนำเงินวัดไปเล่นหุ้นนะครับ
ในขณะที่พระสนิทวงศ์เตรียมเดินทางเข้ามอบตัว
ต่อพนักงานสอบสวนเก้าโมงเช้า
วันนี้ต้องจับตามองพอสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
จะเข้ามอบตัวหรือเปล่านะครับ

เผยแพร่ประกาศสำนักนายยกรัฐมนตรี
เรื่องการถอดถอนสมณศักดิ์พระราชภาวนาจารย์

รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานี
ข่ายการนำเงินของวัดพระธรรมกายไปเล่นหุ้น
และยังเป็นผู้ต้องหากระทำความผิด
โดยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง

หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
โดยพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียก

แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มาพบ

จึงไม่สมควรดำรงอยู่ในสมณศักดิ์ต่อไป
เพราะถูกหมายเรียกมาโอ้โหหลายเดือนแล้วนะ

ถามว่าพระทัตตชีโวท่านเป็นใครมาจากไหน

พระทัตตชีโวหรือพระราชภาวนาจารย์

ที่ตอนนี้ถูกถอดสมณศักดิ์แล้วนะครับ

แปลว่าผู้ถวายชีวิตแล้วแด่พระพุทธศาสนา
ได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ

แล้วก็เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช

ความสัมพันธ์ระหว่างพระทัตตชีโวกับพระธรรมชโย
ใกล้ชิดกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะ

ส่วนพระทัตตาชีโวเป็นรุ่นพี่
ชื่อว่านายพระเด็จเป็นรุ่นพี่ของนายชัยบูรณ์

แต่สิ่งที่สนใจเหมือนกันก็คือเรื่องของศาสนา
ได้ศึกษาลองวิชาอิทธิฤทธิมาด้วยกัน
แล้วก็ศรัทธาธรรมปฏิบัติกับอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ที่บ้านธรรมประสิทธิ์แล้วก็เป็นลูกศิษย์
วัดปากน้ำภาษีเจริญด้วยกัน
ก้าวเข้าสู่การเป็นกำลังสำคัญในหมู่คณะที่ร่วมบุกเบิก

แล้วก็ถือว่าพระทัตตชีโวเป็นผู้นำด้านบู๊

คือบุคลิกหนักแน่นแบบนักเลง
รับแขกแก้ปัญหาตอบข้อสักถามแก้ต่าง
แล้วก็ชี้แจงข้อโต้เถียงต่าง
ใครก็ตามไม่สามารถโต้แย้งท่านได้
คือถ้ามีหลักทั้งเหตุทั้งผลเนี่ยแหละครับ
นักวิชาการเคยบอกว่าการแบ่งหน้าที่
ระหว่างผู้ปฏิบัติงานในวัดหรือห้าเสือ
ของวัดพระธรรมกายเป็นแบบองค์กรสมัยใหม่เลยนะ
เป็นแบบองค์กรสมัยใหม่ขนาดใหญ่
แล้วก็พระทัตตาชีโวถือว่าเป็นเบอร์สองของวัดพระธรรมกาย
ภายใต้รหัส หนึ่งศูนย์สอง นั่นเองนะครับ
แล้วก็ถ้าถามโยงต่อห้าเสือมีพระรูปไหนบ้าง
เสือมีพระทัตตชีโวนี่แหละครับ
เป็นพระรุ่นบุกเบิกสายบูบุญมีพระถวันศักดิ์ยติสโกนะครับ
พระรูปนี้ก็คุมการเงินการคลังของวัด
ร่วมกับพระครูอำนวยศักดิ์มุนิสโกนะครับ
ก็ดูแลการเงินการคลังเหมือนกันนะครับ
อีกสองเสือคือพระมหาสมชายธนวุฒโธวุฒโธนะครับ
เป็นพระผู้มีอัจฉริยะจบแพทย์มานะ
แล้วก็ขับเคลื่อนงานทางด้านของมหาวิทยาลัยธรรมกายในต่างประเทศ
ส่วนอีกหนึ่งรูปก็คือพระสุธรรม
ประหลัดสุธรรมสุธรรมโมเป็นกำลังหลัก
ในการสร้างวัดสาขาในต่างประเทศด้วย
นั้นก็จะเป็นในกลุ่มของ สิบสี่ คีย์แมน

อย่างพระสนิทวงศ์พระมหานพร
พระนพดลสิริวังโสผู้เชี่ยวชาญโซเชียลพระแสนพล
พระแสนพลเป็นผู้ควบคุมกาดของวัด
หรือว่าสิบเอกแสนพลก็มีงานด้านต่างที่ถูกแบ่งกันตามหน้าที่
ภายในวัดพระธรรมกายแต่พระทัตตชีโวเป็นห้าเสือ
และเป็นอันดับสองรองจากพระธรรมชโยนั่นเองนะครับ